หลอนกันต่อที่พยาวแต่คราวนี้เป็นคุณลุงท่านหนึ่ง

แกกรีดร้องแบบเสียงเหมือนผู้หญิงเลยนะ
แล้วคือปกติเนี่ยต้องเดินใช่ไหม
แกไม่เดินแกคลานคล้ายสัตว์
โอ้โหญาติและครอบครัวเห็นแบบนี้ไม่สบายใจ

เนี่ยคุณผู้ชมเราเห็นคลิปแบบนี้

แต่คนเป็นลูกคนเป็นครอบครัวเขาเนี่ย
เห็นแบบนี้ทุกข์ใจจริงคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่ลูกชายของคุณลุงท่านนี้เขาถ่ายเอาไว้ค่ะ
คุณลุงมีลักษณะอาการคือ
คลานแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาเหมือนกับสัตว์นะคะ
กรีดร้องโหยหวนเสียงดังอยู่ในบ้านแบบนี้

พ่อเนี่ยนอนดิ้นทุรนทุรายคุกเข่าเดินสี่ขาทั่วบ้านก็มี
คนในครอบครัวไม่สบายใจจริงคุณผู้ชม

หมอปลาช่วยเขาหน่อยเขาบอกแบบนี้
คิดไว้ว่าพ่อน่าจะถูกผีเข้าสิงค่ะ
ลูกชายของคุณลุงเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยพาคุณพ่อไปหาร่างทรง
ร่างทรงเขาก็กล่าวอ้างมาบอกว่าเป็นดวงวิญญาณหลานชาย
กินยาฆ่าตัวตายไปก่อนหน้านี้

และอาการกรีดร้องเนี่ยมันคืออาการทรมานก่อนที่จะสิ้นลมไง
ก็จะมีอาการกรีดร้องอารวาสตอนที่นอนหลับคล้ายคนละเมอ
ลุกขึ้นมากรีดร้องเสียงแหลมแบบนี้
แล้วบางครั้งอันตรายจริงคุณผู้ชม
คุณลุงเนี่ยนะตื่นขึ้นมาไปหยิบมีดพระ
วิ่งไปวิ่งมาล้มลุกคลุกคลานค่ะ
แล้วช่วงที่เกิดอาการนี่นะพอถามพ่อ
พ่อพ่อเป็นยังไงพ่อรู้สึกตัวหรือเปล่า
คุณพ่อท่านนี้คุณลุงท่านนี้ไม่รู้ตัวคุณผู้ชม
แล้วมีอาการแบบนี้ทุกครั้งเลย
ทั้งที่หลับก็มีตอนตื่นก็เป็น
คืนนึงเนี่ยมีอาการ สามถึงสี่ รอบ
หาหมอปัจจุบันหรือยังไปมาแล้วค่ะ
หมอให้ยานอนหลับมาแต่ไม่หาย
ก็เลยต้องไปพึ่งทางศัยศาสตร์ร่างทรงหมอดู

ครอบครัวเครียดมากเลยค่ะบอกว่าทางไหนก็ได้
อยากให้พ่อหายเพราะว่าพ่อเป็นแบบนี้มาสี่ปีแล้วคุณผู้ชม
ก็เลยขอวอนหมอปลาแล้วกันที่พึ่งสุดท้ายเขาบอกแบบนั้น
ขณะที่หมอปลาบอกว่าหลังจากที่ดูคลิปแล้ว
บอกไม่ได้นะว่าอาการของคุณลุงเนี่ยมันเป็นผีเข้าจริงหรือเปล่า
จากที่ดูเบื้องต้นแนะนำก่อนครอบครัว
ก่อนจะมาหาหมอปลาพาไปหาหมอก่อนไปพบแพทย์ก่อน
สแกนสมองตรวจเช็คอย่างละเอียด
อันนี้ก็ถูกอย่างที่หมอปลาบอก วิทยาศาสตร์ก่อนว่ามีความผิดปกติ ไปทางวิทยาศาสตร์ก่อน

เพราะว่าคุณลุงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสารเคมีในสมอง
หรือว่าเรื่องสุขภาพจิตความเครียดอะไรก็แล้วแต่
ส่วนเรื่องวิญญาณที่บอกว่าหลานชายฆ่าตัวตายไปแล้วมาเข้าสิงคุณลุงนี่นะ
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวยี่สิบหกธันวาคมหมอปลามีคิวว่าง
จะรีบเดินทางไปพยาวไปช่วยเหลือทันทีนะฮะ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วตกใจจริง
อย่างที่บอกไปว่าเราเห็นเนี่ยกรีดร้องเหมือนตกใจ
แต่ลูกกับครอบครัวเขาทุกข์ใจจริงคุณผู้ชม
แล้วคืออยู่แบบนี้มาสี่ปีแล้วนะคะ
ต้องพาไปรักษาก่อนนะลองดูก่อนทางวิทยาศาสตร์เขาช่วยก่อน อืม